ติดตามกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับวันนี้คุณสุภาพจะมาพูดคุยกันต่อกับเรื่องของ
วัดพระธรรมกายกับท่าทีของฝ่ายบ้านเมืองว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานี้วันนี้คุณสุภาพโฟนอินเข้ามานะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ คุณ สุภาพเชิญเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ มาจนถึงวันนี้นาทีนี้ผมคิดว่า คนอยากรู้เยอะเลยครับว่า ตกลงเรื่องของธรรมกายจะจบอย่างไร ยังไม่มีใครให้คำตอบอย่างเบ็ดเสร็จได้หรอกครับแต่ว่าเรื่องพวกนี้ ถ้าค่ะ อืม จะฟังคำตอบต้องเกิดจากการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ถ้า
ดูท่าทีของคนสำคัญแต่ละคนอีกทีนึงจริงก็เป็นข่าวมาแล้วนะฮะ
แต่ว่าผมอยากจะโค้ดคำพูดเพื่อให้เห็นว่านัยยะของแต่ละคนนั้นเป็นยังไง
เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชาก่อนเลยครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดผ่าน
พลโทสันเสริญ ซึ่งเป็นโฆษกรัฐบาล
ท่านบอกว่าถ้าไม่บังคับใช้กฎหมาย มันก็จะเป็นจุดที่เป็นลัทธิตัวอย่าง
ที่จะมีพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่กฎหมายไม่สามารถบังคับใช้ได้
ทุกพื้นที่ต้องบังคับใช้กฎหมายได้ ปัญหาคือเจ้าหน้าที่เข้าไปลำบาก
เพราะกลุ่มที่ประพฤติผิดกฎหมาย ใช้ศรัทธาของประชาชนเป็นโล่มนุษย์
นี่ชัดเจนนะ ของนายก ฟังรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
พลเอกประวิตรวงสุวรรณ เมื่อวานนี้ท่านก็ไปพูดที่วปอ.
ตอนหนึ่งท่านบอกว่า ก็ต้องทำตามกฎหมายทั้งสิ้น
ไม่ใช่วัดธรรมกายจะปกครองตนเอง เป็นเอกเทศของตัวเอง
เอาลูกศิษย์ลูกหามาปกป้องซึ่งมันไม่ได้ เราต้องเข้าไปให้ได้ทั้งหมด
แล้วช่วงหนึ่งท่านก็บอกว่า เราไม่สนใจว่าจะจับพระธรรมชโยได้หรือไม่ได้
แต่เราต้องปฏิบัติการตามที่ศาลสั่งให้ได้ นี่ก็ชัดครับ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามว่า ได้ยินว่า รัฐบาลและคอสช.
จะยอมถอยจะยอมยกเลิกยกเลิกการใช้มาตราสี่สิบสี่
กับวัดธรรมกายซะแล้วหรือ ท่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยได้ยิน

เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินก็แปลว่า เรื่องการใช้มาตราสี่สิบสี่
ยังจะต้องเดินหน้าต่อ สามคนเนี่ยเป็นฝ่ายนโยบายชัดนะครับ
ดูฝ่ายปฏิบัติการสิครับ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านว่ายังไงล่ะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ บอกว่าการข่าวยืนยันว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในประเทศไทย
ขอให้มามอบตัวเถอะ ถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกอย่างก็จบ
มาพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรม เรื่องการใช้ความรุนแรงไม่มี
แล้วท่านบอกอย่างนี้ ตำรวจคนไหนมีอาวุธ
ไปจะตั้งกรรมการสอบทันที เชื่อว่าสถานการณ์ต้องจบภายใน
เจ็ดวัน นี่ ถัดมา ผู้ปฏิบัติหน้าที่อีกคนหนึ่งคืออธิบดี
ดีเอสไอ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง พันตำรวจเอกไพ
สิทธิ์บอกว่าอยากให้สาธารณชนได้เห็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำ
ไป ว่าเป็นไปตามกฎหมาย แต่มีความพยายามที่จะเข้ามาทำร้าย
เจ้าหน้าที่ซะเอง ส่วนการดำเนินการหลังจากนี้จะพิจารณา
ใช้มาตรการตามสถานการณ์ แต่ยึดหลักการเดิมคือจากเบาไปหาหนัก
หากยังไม่ใช้ความหากยังใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ เราก็ต้องปรับเพิ่มมาตรการ
อาณาจักรฝ่ายบ้านเมือง
ทีนี้เวลาดูเรื่องพวกนี้ต้องดูว่าฝ่ายปกครองสงฆ์ มีท่าทียังไง ก็ต้องดู
ท่านบอกว่ามหาเทรสมาคมเนี่ยมีความห่วงใยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชมีบัญชาให้เจ้าคณะปกครองที่เกี่ยวข้อง
ประชุมกันเพื่อหารือถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ขณะนี้สมเด็จพระสังฆราชยังไม่ได้มีรับสั่งอะไรโดยตรง
นี่ฟังอย่างนี้เท่ากับว่า ทั้งฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายสงฆ์
ได้ทำงานร่วมประสานกันอย่างเต็มที่ ก็แปลว่ามีท่าทีชัดเจน
อันนี้ก็พอจะสะท้อนให้เห็นว่า ทิศทางมันจะเป็นยังไง
แต่ว่าแน่นอนฝ่ายปฏิบัติเนี่ยต้องคำนึงถึง
เรื่องของสงครามพื้นที่เนี่ย ไม่น่ากลัวเท่ากับสงครามออนไลน์
ผมอ่านผมดูในผู้หนังสือของไทยโพสต์เปลวสีเงินเนี่ย
ท่านบอกว่าถ้าไม่ให้ความสำคัญกับสงครามออนไลน์เนี่ย
ลบร้อยครั้งแพ้ร้อยครั้ง
ว่าปฏิบัติการตรวจค้นอาณาจักรธรรม
กายในพื้นที่ร่วม สองพัน ไร่นั้นเป้าหมายคือ แยกโจรออกจากพระ
แยกพระออกจากโจร แยกพื้นที่วัดออกจากซ่องโจร
แยกซ่องโจรออกจากพื้นที่วัด นี่
ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยต้องดำเนินการต่อไป
มีคนถามว่าการดำเนินการกับคนที่ห่มเหลือง
อย่างนี้มันสะเทือนใจชาวพุทธไหม ก็ต้องแยกให้ออกอย่างที่ว่านี่แหละครับ
แล้วใครที่ศึกษา เรื่องของพุทธศาสนา
จะต้องนึกได้เลยนะครับว่าในอดีตเนี่ยพระเจ้าอาโศกมหาราช
จับพระศึกไปหกหมื่นกว่ารูปนะครับ เพื่อจะทำรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมวินัย

เป็นตัวอย่างมาแล้วว่าเคยทำมาแล้วในอดีต ฉะนั้นเรื่องนี้สรุปได้ว่า
ภายในเจ็ดวันจะจบไหมตามคำพูดพบตร.
จะจบยังไง จบแบบจับตัวได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
หรือจะปิดบัญชีว่าหนีไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ถัดมา จะจบแบบจะดำเนินการยังไงกับวัดธรรมกายต่อ
ถ้ายังอยู่ก็ไม่จบแล้วถ้าไม่อยู่
อาคารถาวรวัตถุทรัพย์สินต่างๆจะบริหารจัดการกันยังไงต่อ จะใช้อำนาจฝ่ายบริหารได้มากน้อยแค่ไหน
ที่จะกำหนดทางเดินร่วมกันแล้วครับ
ต้องดูช็อตต่อไปเลยว่า โจทย์ที่ยังคาราคาซังอยู่นี้จะเดินยังไง
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับ ถ้ารัฐบาลไม่แข็งจริง ทำไม่ได้เด็ดขาด
นี่น่าจะเป็นคำตอบ ว่า เรื่องของธรรมกายจะจบยังไง
แต่จะย้ำอีกทีนึงว่า ถ้ารัฐบาลชัดเจน ฝ่ายปฏิบัติชัดเจน
มหาเถระสมาคมชัดเจน องค์กรปกครองสงฆ์ชัดเจน
เรื่องนี้น่าจะมีคำตอบว่าจะจบยังไง
เอาล่ะครับนี่คือ ขีดเส้นใต้ของ เที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
ตอนนี้หลายคนก็สงสัยแล้วก็อยากรู้เหมือนที่คุณสุภาพพูด
แล้วมีหลายคนส่งข้อความมาบอกว่าภาพที่เราเห็นตอนนี้เหมือนการชุมนุมทางการเมืองเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับต้องตาม ดูกันต่อไปครับต้องตามอย่างมีสติ ตามอย่างรู้เท่าทัน นะ ครับ
อย่า ไปหลงกลกับการจัดฉากอย่าไปหลงกลกับสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่เสมอไปหรอกครับ ครับอืมครับ อืม
ก็ต้องอย่างที่บอกไปว่าต้องดูอย่างมีสติด้วย
สำคัญที่สุด คือเสพข่าวอย่างมีสติรับ ข้อมูลได้ทุกช่องทางแต่ว่าต้องมีสติด้วยนะ คะ ครับใช่ครับอืม